เยือนของสุโขทัยอันดับสิบช่วงหลังผลงานนี้ อาจจะไม่คงเส้นคงวา
เหมือนในช่วงต้นซีซั่นนะครับทางสุโขทัย
เมืองทองก็ฟอร์มหลุดไปนะครับเพิ่งจะกลับมาได้นะครับ
ในเกมที่แล้ว แล้วก็ออกสตาร์ทเกมมาครับ
เมืองทองตกไปรองในบ้านอีกแล้วครับสุโขทัยได้ลูกเตะมุมแล้วก็เป็นทริสตองโดเนี่ยมงผิดเหลี่ยมเข้าไปนะครับ
และนาที ยี่สิบสอง เอ็นจีว่าได้บอลหลุดครับ หลุดเดียวไปแตะหลบประสิทธิ์พดุงโชค
ยิงให้สุโขทัยครับหนีเป็น สองศูนย์
นาทีสามสิบสามเมืองทองได้จุดโทษครับ
แล้วก็เป็นเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสสังหารไม่พลาดไล่มาหนึ่งต่อ
เป็นเกมห้าดาวอีกหนึ่งแมชนะครับของไทยลีกซีซั่นนี้เลยครับ
เพราะว่าอีกสองนาทีสุโขทัยนั้น มาได้ประตูครับ
หนีห่างครับเป็น สามหนึ่ง จากจอห์นบาโจ
นาที สี่สิบห้า ทิสตองโดครับไปแย่งบอลครับ
แล้วจ่ายให้กับเฮเบตตี้ ยิงลูกนี้ครับ
บอลใกล้ตัวแต่ว่า บิดตัวยิงได้ดีนะครับ

แฮทริกของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ
และครึ่งหลังทำท่าว่าจะจบด้วยการเสมอ
ทดเจ็บนาทีที่สี่ครับเกิดดราม่าจากลูกโมงของอดิศรพรหมรักครับ

แรงเหมือนจะหมดแต่ว่าวิ่งไม่หยุดเลยครับคราวนี้
เมืองทองพลิกกลับมาชนะสุดมัน สี่สาม ครับเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ

ส่วนสุโขทัยนั้นมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับยังรั้งอันดับ สิบ ครับ

บุรีรำก็แซงแบงคอกกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนการท่าเรือถล่มราชนาวีไปเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
การท่าเรือเนี่ยทำสถิติชนะด้วยสกอร์ที่มากที่สุดนะครับในเกมลีกทำลายสถิติเดิมที่เคยชนะนครปฐมไป หกหนึ่ง ในเกมดิวิชั่นหนึ่งนะครับในปี สองพันสิบหก ในยิงมากสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรพวกเขานะครับในเกมลีกแล้วก็ชัยนาทนะครับเอาชนะประจวบไป สามต่อหนึ่ง ครับชัยนาทก็ฟอร์มแรงนะครับชนะในบ้านในสี่นัดติดแล้วนะครับ
หลังจากผ่านนัดที่สิบหกบุรีรำครับสามสิบแปดคะแนน
คอกสามสิบหกนะครับการท่าเรือสามสิบ
แซงประจบขึ้นมานะครับประจบหล่นไปที่สี่
คะแนนแล้วก็เชียงรายอันดับห้านะครับยี่สิบเจ็ดคะแนน
การย้ายทีมของผู้เล่นเชียงรายนะครับเป็นดีลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
มีการเปิดตัวนั่นก็คือธนบูลเกษารัฐนะครับ
ตรวจร่างกายไปเรียบร้อยมีปัญหาบ่ายโมงครึ่งวันนี้นะครับ
ตั้มก็เริ่มจะมีชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองอยู่ในลิสต์ของทางเชียงรายหลังจากที่หายเจ็บ
ซื้อมาก็พร้อมในการใช้งานเลย
ประธานสโมสรราชบุรีก็ยืนยันว่าบรรลุข้อตกลงกับผู้เล่นใหม่สามคน
ก่อนจะเปิดตลาดซื้อขายเล็กที่สอง
แล้วก็จะมีการเปิดตัวในเร็วนี้นะครับ
ซื้อขายก็เปิดวันที่หนึ่งมิถุนาถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับ